ที่ชนบุรีตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่น
เป็นเยาวชนชายสามคนร่วมกันทำอะไรรู้ไหม
ตะเวนลักรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านแล้วไม่ได้ขโมยแค่คันเดียว
คือขโมยเป็นอาชีพเลยขโมยเยอะมากนะคะ
พอได้มาสมมุติว่าไปขโมยรถจักรยานยนต์มาได้
ก็เอาไปขาย คันละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเอา เงินไปเที่ยวเตร่ อืม อุ๊ย
คันละ พันห้าร้อย บาทเอาไปเที่ยวเตร่
หรือบางคันก็เก็บไว้เองเอาไปแต่งซิ่ง
เพื่อเอาไปขี่ซิ่งตอนกลางคืนก็มี
เรื่องต้นตำรวจไปจับเนี่ยแล้วก็ยึดรถของกลางกลับมาได้

กลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดหน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในตัวเมืองชนบุรีนะคะ
สามารถบันทึกภาพวัยรุ่นชายสองคนที่
เข็นรถจักรยานยนต์สองคันที่เพิ่งขโมยมาได้
มาจอดอยู่ข้างกำแพงแบบนี้นะคะ
จากนั้นต่อสายตรงค่ะ
แล้วพอเครื่องติดก็ขี่รถหลบหนีไปเลยนะคะ
นี่เป็นช่วงกลางคืนที่เขาก่อเหตุ
อีกเหตุการณ์หนึ่งช่วงกลางวันเนี่ยแหละค่ะ
กลางวันแสกเลยช่วงบ่ายวันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมา
กล้องวงจรปิดอยู่ริมถนนบางทรายตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะคะ

ใช่วัยรุ่นชายสามคนนี้เดินอยู่ฝั่งตรงข้ามอย่างที่เห็น
เดินผ่านหน้าบ้านหลังนึงที่มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่สามคันเนี่ย

แล้วก็ขึ้นเลยเห็นไหมอืม
ของนางสาวรุ่งนภาแรกตั้งอายุ สี่สิบแปด ปี ซึ่งจอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วเธอเนี่ยเสียบกุญแจคาไว้ไง
ขึ้นคร่อมปุ๊บสตาร์ทเครื่องขี่หลบหนีไปเลย

ใช่เนี่ยค่ะมาพร้อมกันสามคนคือขับ
เขาเรียกว่าอะไรเดินลาดตะเวนดูก่อนว่ามีกุญแจเสียบคาไว้ไหม
ส่องดู ก่อน อ่า ถ้าเห็นมีปุ๊บกลับมาย้อนกลับมาก่อเหตุเลยนะคะ ค่ะ

จับกลุ่มนายรัตนพลโม่แก่นหรือบอม
คนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วซึ่งก็คือชายเสื้อเหลืองนี่แหละ
แล้วก็จับกุมได้พร้อมเยาวชนชายอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีอีกสองคนค่ะ
สามารถตรวจยึดรถจักรยานยนต์ได้อีกหกคัน

มีชาวบ้านเดินทางมาดูรถของกลางที่ยึดได้ด้วย
บางคนก็พบว่าอ้าวนี่รถของตัวเอง
ที่เคยแจ้งหายไว้ก่อนหน้านี้นี่นานะคะ
พลตำรวจตรีนานาชาติสุภมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุตำรวจชุดป้องกันและปราบปรามการโจรกรรมรถ
แกะรอยผู้ก่อเหตุจากกล้องวงจรปิดค่ะ
จนทำให้สามารถจับกลุ่มตัวได้สามคน
แต่ยังมีเยาวชนที่อยู่ระหว่างหลบหนีอีกหนึ่งคน
แก๊งนี้เนี่ยเขาบอกว่าขโมยรถยังไงรู้ไหมคะ
สภาพที่เก่าแล้ว แล้วก็นำไปขายต่อได้ในราคาคันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เพราะว่าขโมยมาง่ายๆก็เลยขายถูก
ว่างั้น ได้มาง่ายเลยขายถูกๆ พันห้าร้อย บาทก็พอ
เจ้าหน้าที่คุมตัวนายรัตนพลผู้ต้องหาและผู้ร่วมก่อเหตุ

แล้วก็เลยฝากเตือนไปถึงชาวบ้านบอกว่า
อย่าเสียบกุญแจทิ้งเอาไว้นะป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
เพราะนี่ขโมยง่ายมากเสียบทิ้งไว้สตาร์ทหนีเลยค่ะ
บางคนคิดว่าเข้าไปทำธุระ แป๊บ เดียว แป๊บ เดียว เออ
ก็ไม่ได้ ชั่วพริบตาก็ไปแล้วค่ะ ไม่ได้ ใช่ค่ะ